ชวนคุณผู้ชมที่รักสุขภาพ

ไปติดตามได้จากรายงานของคุณชดารัตน์โภคาธนวัฒน์เลยค่ะ
สลัดชามโตใส่เครื่องอัดแน่นจัดแต่งหน้าอย่างสวยงามจานนี้
ร้านสลัดคอนเซปต์ฟาสต์ฟู้ดเอาใจสายรักสุขภาพ
ใส่อะโวคาโดธัญพืชคีนัวจัดเต็ม
มีโปรตีนสูง มะเขือเทศอบแห้ง ข้าวโพด และถั่วพีแคน
เป็นวัตถุดิบเกรดเอที่คัดสรรมาอย่างดี
ราดด้วยน้ำสลัดอโวคาโดที่ทางร้านคิดค้นสูตรขึ้นเองค่ะ

ฟาสต์ฟู้ดจานนี้ทานได้ไม่ต้องกลัวอ้วนเลยค่ะ
ส่วนจานนี้ชื่อเมจิกโบเป็นเมนูล่าสุดของทางร้าน
วางขายเพียงไม่กี่เดือน แต่ขึ้นแท่นเมนูขายดีเลยค่ะ
ความพิเศษของจานนี้คือเจ้าเม็ดกลมสีส้มเล็กๆนี่แหละค่ะ
เป็นคีนัวธัญพืชตระกูลข้าว
แต่นำไปคลุกเคล้ากับเครื่องเทศเพิ่มรสชาติเผ็ดเค็มนิดหน่อย
เหมาะสำหรับคนชอบรสแซ่บค่ะ
ซึ่งทางร้านเขาก็แนะนำว่าให้ลองทานคู่กับน้ำคั้นสด
ก็จะให้รสชาติหวานตัดกับเปรี้ยวกำลังดีค่ะ
ใช้บีทรูทเป็นส่วนผสมหลักกับแครอทแอปเปิลและสับปะรด
มีรสชาติออกหวานอมเปรี้ยวมะนาวนิด
ทานคู่กับสลัดอร่อยชื่นใจค่ะ
แค่ชื่อก็รู้แล้วว่าผอมแน่ๆ
เป็นน้ำผลไม้รวมที่มีแอปเปิ้ลมิ้นสับปะรด

ใครชอบทานสวรสแนะนำเมนูนี้เลยค่ะ
เพื่อให้เห็นกระบวนการปรุงสลัดทุกขั้นตอนอย่างพิถีพิถัน
เปรียบเสมือนหนึ่งโรงงานเพื่อสุขภาพ
แล้วก็ตัวหน้าหน้าตาอาหารเมนูของเราเนี่ยก็จะเป็นเอกลักษณ์มากนะครับ
ใครสายรักสุขภาพอยากทานสลัดพรีเมียมใช้ผักปลอดสารพิษจากโครงการหลวง
เปิดให้บริการทุกวันตั้งแต่เวลา สิบโมงเช้าจนถึง สี่ทุ่มค่ะ
ชดารัตน์ โภคธนวัฒน์ ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน
โปรดติดตามตอนต่อไป